เรามาดูพาดหัวหน้าหนึ่งกันต่อ
จิมมี่แจงปมดุวิวาสเสียนคร

คุณจิมมี่ชาวลาไงที่เคยมอบเงิน

เท่าไหร่ฮะสิบหกล้านก่อนใช่ไหมหรือว่า

ต้องกลับไปเช็คแต่ว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างมาก
แล้วก็นอกจากนี้ก็เคยทำบุญทำกุศล
ในหลายเหตุการณ์ในหลายครั้งด้วยกันนะคะ
รวมทั้งการบูรณปฏิสังขร
โบราณสถานในพื้นที่นครศรีธรรมราชด้วย

ก่อนหน้านี้ว่าคุณจิมมี่เป็นเศรษฐีใจดี

ทะเลาะถกเถียงหรือมีเรื่องกับนี่

เซลปเมืองคอนจิมมี่เสนอ
เปิดศึกหนักถึงขั้นปืนจ่อหัวให้กราบตีน

เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นจากการที่นายเสนอแปร
ผันแปรจิตนักธุรกิจเจ้าของร้านอาหารดัง

แต่พอโพสต์เรื่องราวเล่าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว

จนเกิดการถกเถียงเหมือนเป็นการเป็น
เป็นการพูดคุยตอบโต้กันในใต้คอมเมนต์นะคะ

เป็นเฟซบุ๊คของนักธุรกิจชื่อดัง

โพสต์ข้อความแล้วก็มีภาพด้วย
เป็นข้อความต่อเนื่องกันแหละ สองถึงสาม วันแล้ว
ทำให้ชาวโลกโซเชียลมีเดียเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะมีการพูดคุยตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
ทำนองเรื่องราวที่โพสต์นี้นะคะเป็นธรรมนองร้องเรียน
กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
และผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
เอาอย่างนี้ฮะผมขออนุญาตที่ดูโพสต์ของคุณเสนอก่อน ครับ
โพสต์ของคุณเสนอบอกว่าสวรรค์มีตาเทวดามีจริง
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
และท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ที่ให้ความเมตตารับเรื่องร้องเรียนของกระผม

และบอกให้ผมอโหสิกรรมให้กับคนที่กระทำกับกระผม
ถ้าไม่ได้ท่านทั้งสองไม่รู้ว่าผมจะมีชีวิตรอดหรือไม่
ผมขออโหสิกรรมให้กับคนที่ป่วย
และคิดจะทำร้ายผมก็แล้วกันนะครับ

เราก็ไล่เรียงย้อนกลับไปดูหน่อย
ในโพสต์ในเฟซบุ๊กของคุณเสนอเนี่ย
หลายสาขาในตัวเมืองนครศรีนะ
ก็ยังมีการโพสต์อีกนะครับ

ผมนายเสนอผันแปรจิตเจ้าของธุรกิจรายใหญ่เมืองคอน
ถูกดูถูกเหยียดหยามว่าผมมันเป็นขยะ
ผมคนนี้แหละจะเป็นขยะเผาไหม้เจ้าของธุรกิจคนนี้
ที่มีคนชื่นชมเคารพให้ตายในกองไฟ
ผมจะกระชากหน้ากากมาให้ชาวนครศรีธรรมราช
รู้ภูมิหลังของคนชั่วช้าคนนี้ให้ได้
ท่านบังคับให้ผมกราบตีน
และท่านให้มือปืนเอาปืนจี้หัวผมด้วย
เป็นการพาดพิงไปถึงอีกหนึ่งบุคคลแล้วนะ
ใช่ค่ะ นะนี่ฮะ
แล้วก็ในโพสต์ของคุณเสนอเนี่ย
ย้อนหลังไปถึงวันที่ ห้า มีนาคม
ก็มีโพสต์ภาพเขียนข้อความความโกรธ

ความพยาบาทอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
จากนั้นหลายคนในจังหวัด

โอ้ปัญหาระหว่างเศรษฐีกับเศรษฐี

นั่นจะหมายถึงคุณจิมมี่ชาวลาหรือเปล่า

เพราะว่าใต้โพสต์เหล่านั้น

หนึ่งในนั้นคือคุณจิมมี่ชวาลา

ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของคุณเสนอ

ลักษณะมันคือคนที่อ่านแล้วมีลักษณะ

กันข้อความเขียนแบบนี้
ผมจะไม่ให้อภัยโดยเด็ดขาด
ถ้ายังเหิมเกลิมและยะโสโอหัง

ล้มเหลวทางธุรกิจแล้วมาพานผม
ถึงวงเล็บถึงในร้านผมแล้ววันนี้คุณเสนอจะขู่ผมและครอบครัวหรือ
แล้วก็นายเสนอก็โพสต์ตอบโต้กันไป บอกว่าก็แล้วแต่ท่านจะเมตตากรุณาครับ
แต่ผมอภัยธานให้ท่านครับแต่จะไม่อภัยมือปืนที่ท่าน
ให้มันเอาปืนมาจี้ผมและท่านชี้ไปที่ตีนท่าน
ให้ผมก้มลงกราบผมก็ยอมกราบเท้าท่านแล้วครับ
ใช่ฮะทีนี้แหละครับทีมข่าวก็ต้องไปหาคุณจิมมี่นะ
ใช่ค่ะพยายามสอบถามว่าที่มาที่ไปมันเกิดจากอะไรนะคะ
สรุปแล้วที่มาที่ไปเริ่มจากงานคอนเสิร์ตเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง

นายเสนอมีอาการเมาไม้

ที่ได้รับเชิญเข้ามาร่วมงานด้วย

ในเวลาต่อมานายเสนอนำภาพถ่ายโพสต์ในเฟซบุ๊ก
เป็นภาพที่มีเบียร์ติดไปด้วย
ทำให้นายจิมมี่เสียหาย

แต่คุณจิมมี่เขาไม่ชอบถ่ายกับคุณเสนออยู่แล้ว

คุณถือเบียร์ไว้แล้วมันมาถ่ายติดผมอย่างนี้

คุณจิมมี่ก็เลยนัดนายเสนอไปพบที่ร้าน
เมื่อไปถึงนายเสนอกลับต่อว่าคุณจิมมี่
จนเกิดปะทะอารมณ์กันขึ้น
เขาบอกว่าคุณเสนอชักแม่น้ำทั้งห้า
แล้วก็ใช้หลักพุทธศาสนามาเทศสั่งสอนผม
ตำหนิผมเสียหาย
ผมก็ถามกลับไปว่าคุณเสนอ
คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะมาสั่งสอนผม

ก็เลยกดออดเรียกพนักงานสองคนเข้ามาในห้อง
และสั่งให้ตบปากคุณเสนอ
ขอให้คุณเสนอกราบขอโทษผม
พนักงานของผมจึงเข้าไปกระชากคอเสื้อคุณเสนอ
แต่ไม่ได้ตบปากตามที่ผมสั่ง
แต่คุณเสนอยอมก้มกราบผม
ผมจึงไล่ให้คุณเสนอออกจากห้องผมไป
นี่คุณจิมมี่ให้สัมภาษณ์แบบนี้
ผู้สื่อข่าวก็ต้องพยายามโทรศัพท์ไปสอบถามคุณเสนอนะ

ผู้สื่อข่าวของเรายังถามคุณจิมมี่อีก
คุณจิมมี่ที่คุณเสนอเขาโพสต์ไว้ว่า
คุณจิมมี่ให้มือปืนเอาปืนมาจ่อหัวเขานั่น

คุณจิมมี่บอกไม่เป็นความจริง
ผมไม่ได้สั่งให้ใครเอาปืนไปจ่อหัวเขา

แล้วก็คุณเสนอยอมกราบเท้าผมเอง

รวมทั้งเดินทางไปหาคุณเสนอที่ร้านอาหาร
เพราะว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในเมืองนครเนี่ยนะคะ
พยายามจะเข้าไปสอบถามข้อที่จริงที่เกิดขึ้นว่าเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร

แต่อย่างใดก็คือเงียบหายไปเลยหลังจากที่เกิดเรื่อง
ด้านผู้บังคับการตำรวจนครบานขออภัยนะคะ
ด้านผู้บังคับการตำรวจนครศรีธรรมราชเปิดเผย
บอกว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่กรุงเทพมาราชการ
ได้มีคุณเสนอโทรศัพท์มาพูดคุยในเบื้องต้น

ซึ่งเท่าที่พูดคุยกันน่าจะเป็นความเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง
ตำรวจบอกซึ่งตัวเองกำลังหาทางไกล่เกลี่ยกันอยู่
ระหว่างคุณจิมมี่กับคุณเสนอให้ได้เข้าใจกันได้ด้วยดี
จับมือกันพยายามจะให้เรื่องนี้จบเร็วนี้
คือผู้การบอกว่าเดี๋ยวผมจะนัดมาคุย
และให้จับมือคืนดีกัน
บอกว่าเรื่องนี้นะคะมันเป็นภาพลักษณ์ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไกล่เกลี่ยกันได้พูดคุยกันได้ก็จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีนะ
เพราะทั้งคู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองนครศรี

ผู้สื่อข่าวถามว่ามีการเอาปืนจี้ศีรษะของคุณเสนอ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชตอบว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นการเข้าใจผิดค่ะ
แต่ว่าก็จะต้องรอให้ท่านกลับไปที่พื้นที่ก่อนนะ
ตอนนี้ท่านอยู่ท่านทำราชการอยู่ที่กรุงเทพ
ครับสรุปแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเคลียร์กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งคู่นะ
ทั้งคุณจิมมี่ชวาลานะฮะแล้วก็คุณเสนอเนี่ยนะครับ
เป็นคนดังของจังหวัดทั้งสิ้นเลยนะฮะ

คุณจิมมี่ก็บอกก็กลัวเรื่องเสียภาพลักษณ์เหมือนกัน

บริจาคเงินทำบุญกันเยอะเลยนะครับ
โดยเฉพาะโครงการเก้าคนละเก้า